คุณผู้ชมคะไป ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างแรงงานชาวเมียนมาด้วยกันครับ
คนหนึ่งหัวหน้างานคนหนึ่งเป็นลูกน้อง
ลูกน้องกับหัวหน้างานนั่งกงเล่ากันนึกภาพคุณผู้ชมมันต้องจบไม่สวย
กลายเป็นว่าลูกน้องเอาหินไปทุบค่ะหัวหน้าคนงานจนตายโอ้โห
แล้วเนี่ยคือตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ก็ไปดูค่ะมันเป็นแคมป์พักคนงานอยู่ในซอยวัดใหญ่สว่างอารมณ์
ที่ราชพฤกษ์นะคะอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะคะกรุงเทพค่ะ
นนทบุรีค่ะคุณผู้ชมขออภัยตำรวจภูธรชัยพฤกษ์ไปถึง
ไปเจอศพค่ะของนายมินโซไลอูอายุสามสิบแปดปี
อย่างที่บอกเป็นชาวเมียนมานะคะแล้วก็สภาพคือนอนจมกองเลือด
อยู่ข้างอ่างอาบน้ำสภาพเขาไม่ได้ใส่เสื้อนะ
นุ่งแต่กางเกงขาสั้นมีบาดแผลโอ้โหเต็มไปหมด
ตรงบริเวณหน้าผากนั่นก็สามแผลนะคะโหนกแก้มซ้ายใบหูฉีกขาด
แล้วข้างตัวเขาเนี่ยเจอก้อนอิดมีก้อนอิดอยู่หนึ่งก้อน
คราบเลือดติดอยู่ตำรวจบอกใช่แน่แล้วแหละ
อันนี้คืออาวุธผู้ก่อเหตุค่ะคือนายโจวินไข่อายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนงานชาติเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นลูกน้องของคนตายนั่นเอง
เขาไม่ได้หนีไปไหนนะ เนี่ยคือตำรวจอะ ครับ
คุมตัวเขาไว้ได้ค่ะมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
บอกแต่เพียงว่านั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วดูตำรวจไปถึง
ต้องเอาแพชตัวมาพันตัวให้นี่สภาพแบบนี้ค่ะ
ถามอะไรไปก็ให้การวกวนพอถามว่านี่ทำไมถึงไปทำเขา
อะไรถึงอยู่ดีเอาก้อนอิดไปทุบหัวเขาจนตาย
หัวเราะด้วยแล้วลองดูว่าเขาตอบว่าอะไรค่ะ
เขาต่อยผมเลยผมก็สู้ผมตีไง ไม่สลบไม่สลบไม่รู้
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ ทะเลาะเรื่องอะไร
ทะเลาะเรื่องอะไร ไม่บอก ส่วน พูดไม่ออกแล้วครับ
พูดไม่ออกแล้ว อะแม่บอกว่าพูดไม่ออก
ส่หัวอย่างเดียวแล้วอมยิ้มด้วยนี่รู้หรือเปล่าเนี่ยคะ
คนตายทางด้านของแม่ค้าที่อยู่ในแคมป์พักคนงานนะคุณผู้ชม
คุณชมัยพรค่ะบอกว่าก็คนตายก็เป็นหัวหน้าคนก่อเหตุนั่นแหละ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันทั้งเป็นทั้งโอ้โหสองคนเป็นช่างสี
เอาจริงเขาสนิทกันนะอยู่ในห้องเดียวกันด้วยซ้ำพักอาศัย
ตอนเกิดเหตุเขาก็ไม่รู้อะไรเธอบอกว่าผู้ก่อเหตุอยู่ดีวิ่งมาหาเธอ
แล้วบอกว่าแจ้งตำรวจให้หน่อยผมไปฆ่าคนตายแล้วเจ๊
ตอนแรกเธอยังไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะสองคนนี้มีเรื่องบ่อย
แล้วเคยเนี่ยทั้งคู่นั่นแหละไปทำร้ายแคมป์เพื่อนคนงานด้วยกันที่อยู่ในแคมป์แต่บาดเจ็บมาแล้วทีนึง
คราวที่แล้วตำรวจก็เพิ่งจะจัดการไป
รอบนี้ก็คิดว่าคงแค่ทะเลาะกันไม่คิดจริงๆว่าถึงขั้นฆ่ากันตายค่ะ ครับ ผมตีคนตายแล้วโทรแจ้งตำรวจเลยผมยอมติดคุกเขาว่าอย่างนี้ เขาก็เราก็คิดว่าเขาพูดเล่นไง ก็ไม่ เขาวิ่งไปหาเลย แล้วเราวิ่งมาดู
เดี๋ยวรอก่อนรอให้ส่างก่อนมึนเมานะคะเจ้าหน้าที่ส่วนเจ้าหน้าที่มีการนำส่งศพคนตายเนี่ยไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์